ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ทั้งทหารตำรวจแล้วก็ข้าราชการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกันอุปสมบทหมู่นะคะ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ วันแห่งการสวรรคตค่ะ
จังหวัดปัตตานีร่วมกับสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดปัตตานี
จัดโครงการอุปสมบทถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน ห้าสิบ วัน แห่งการสวรรคต
โดยมีข้าราชการทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ร่วมอุปสมบทในครั้งนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รูป โดยวันนี้เป็นพิธีปลงผมนาค
เจ้าคุณชรัตน์บอกว่าโครงการดังกล่าวมีความตั้งใจถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และเป็นการบำเพ็ญกุศลครบกำหนดปัญญาสมวาน ห้าสิบ วันค่ะ
เป็นโครงการที่ ทำให้ ประสงค์นิกรในพระองค์ท่านเนี่ยได้ มีความสำนึก แล้วก็มีความ แสดงออก
ซึ่งการให้เห็นว่า พระองค์ท่านได้ ได้ทำ
ให้กับชาวไทยมากมาย
หลังจากที่ทางจังหวัดปัตตานีนะครับ
ร่วมกับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปัตตานี
แล้วก็คณะสงฆ์จังหวัดปัตตานี ได้กำหนดให้มีโครงการบรรพชาอุปสมบท
เพื่อถวายเป็นพระกุศลแต่พระ พระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ในการที่จะร่วมโครงการกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
เพื่อ วัตถุประสงค์หลัก
ก็เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระองค์ท่าน
ทางจังหวัดปัตตานีนะคะ จัดโครงการดังกล่าวที่วัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวง
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นการร่วมใจกันของข้าราชการในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ